ห้ามเผลอเลยนะเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบหกปี
ขี่มอเตอร์ไซค์จอดไว้ไม่ได้เอากุญแจออกนะคะ
ติดเครื่องไว้ลงไปเติมเงินที่ตู้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
มีคนมาคร่อมมอเตอร์ไซค์บิดหนีไปเลยค่ะ โอ้ยิ่งเสียบกุญแจไว้
ยิ่งสตาร์ทไว้อย่างนี้ ไปง่ายฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมจังหวะนี้
สีเขียวนี่คือเจ้าของตัวจริงนะแต่สีแดง
ศรสีแดงนี่คือคนมามาคร่อมมอเตอร์ไซค
แล้วก็โอ้โหบิดหนีไปเลยแล้วเขาวิ่งตามแบบสุดชีวิตเลย
วิ่งไปดักอีกทางหนึ่งทันกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์
ตรงสามแยกหัวท่าที่ถนนศรีธรรมราช
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

คือนายพรเทพรัตนเสวี

บอกว่าผมจอดติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ไว้

คือสตาร์ทรถไว้กุญแจก็เสียบคาอยู่
จู่คนร้ายขับหนีไปเลยค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของรถคุณพรเทพค่ะ

แล้วก็ห่างจากร้านเกมประมาณสิบเมตรได้ครับ

แล้วก็จอดรถติดเครื่องเอาไว้
ริมถนนห่างจากตู้ประมาณไม่ถึงห้าห้าเก้าครับ

ทีนี้มันแบงค์ห้าสิบคือไม่เข้า

ได้ยินเสียงเบิ้ลรถเหมือนแบบจะจะรีบบิด

ก็เลยหันไปมองทีนี้ก็เห็นว่ามี

หน้าคมแหลมครับมีหนวดมีเขา
ก็ บิดบิดหนีไปครับ
โอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยเป็นไงคะคุณผู้ชม

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
จับตัวได้แล้วนะเจ้าคนที่มา

คือนายชาวลิศพันศิลป์อายุสามสิบหกปี

เนสี่สามสี่ศูนย์ นครศรีธรรมราช ซึ่งรถมอเตอร์ไซคันนี้

นายชาวลิศคนที่มาควบ

ก็ราคามันถูกแล้วผมจะใช้รถ
ผมไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
เนี่ยนายคนนี้เขาบอกแบบนี้ค่ะ

เอ้ารูปร่างหน้าตามันก็ใช่นี่
มันเหมือนกับคนที่ก่อเหตุในกล้องวงจรปิดเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ส่วนนี่เจ้าของรถเขาก็ฝากเตือนนะ

อย่าเสียบกุญแจรถทิ้งไว้แบบผมนะครับ

เพราะว่าไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบนี้
คุณจะได้รถกลับคืนมาแบบผมหรือเปล่าไง